สุดครับไปดูเหตุการณ์ระทึกครับชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้เป็นวินาทีที่สะพานข้ามแม่น้ำปิงเชื่อมต่อสองจังหวัดค่ะ
เชียงใหม่กับลำพูนเนี่ยพังถล่มลงมาแบบนี้ฮะ
ไปแล้ว ตรงนี้ ดูตาม แต่กี้มีคนมีคนก่อน อุ้ย นี่คนเขาไปอยู่ข้างเนี่ย เออเออเออเออ โอ้
ตายแล้ว ตะกี้บัตรตอนตอนสะดุ้งไง

โอ้โห น่า กลัวมากค่ะน่ากลัวมากนะ ครับ
คือสะพานช่วงข้ามแม่น้ำปิงตรงจุดเนี้ย อืม
ช่วงตรงกลางมันพังถล่มลงมากลางแม่น้ำ

เกิดคลื่นย่อมแบบที่เห็นเนี่ยครับชาวบ้านเรียกว่าสะพานวังแกงครับ

ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีห้าโมงกว่าๆช่วงเย็น

สะพานท่าสาราวังแกงครับสะพานข้ามแม่น้ำปิง
ระหว่างบ้านท่าสาราตำบลขวงเป่าอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
กับบ้านวังสแกงตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่อง
จังหวัดลำพูนซุดตัวและพังถล่ม ลงกลางแม่น้ำปิงครับ
สาเหตุเนื่องจากว่าฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
แล้วมวลน้ำหอบเอาพวกเศษวัสดุไม้เอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยเนี่ยไหลมาครับ
แล้วมาซัดทำให้ต่อหม้อของสะพานเนี่ยทรุดตัวและพังถล่มในที่สุด
ไม่มีรายงานคนเจ็บคนตายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ
ล่าสุดครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่าสะพานเนี่ยขาด สาม ช่วงด้วยกัน เป็นระยะทางยาวกว่า หกสิบ เมตร ค่ะ
สะพานดังกล่าวเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงเชื่อมต่อระหว่างอำเภอจอมทอง
จังหวัดเชียงใหม่กับอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนอย่างที่บอกไปนะครับ
ดังนั้นชาวบ้านสองพื้นที่สองจังหวัดเดือดร้อนอย่างหนักครับ
ต้องเปลี่ยนเส้นทางในการเดินทาง อ้อมหลายสิบกิโลเมตรเลยครับ

เบื้องต้นครับแขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่
นำอุปกรณ์ป้ายเตือนและสัญญาณไฟกระพริบเนี่ยมาติดตั้งแจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัย
และคาดว่าคงต้องใช้เวลาในการซ่อมสะพานให้กลับมาใช้การได้ตามปกติอย่างปลอดภัยเนี่ย
ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะครับ
ในขณะที่ความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับ
เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
แล้วมวลน้ำเนี่ยหลากท่วมทางรถไฟระหว่างสถานีแก่งหลวงบ้านปินอำเภอลองจังหวัดแพร่

ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สิบสาม สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ตกราง
ทำให้ขบวนอื่นในเส้นทางสายเหนือไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นรุ่งเช้าเมื่อวานนี้ตีห้าสี่สิบแปดนาทีสามสิบกันยา
เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
การรถไฟเนี่ยจัดรถอำนวยความสะดวกขนถ่ายผู้โดยสาร
เดินทางต่อไปที่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
ในขณะที่การรถไฟเองนั้นก็เร่งดำเนินการยกรถที่ตกรางครับ
ยกรถโดยสารได้หนึ่งคันแล้วจากทั้งหมดตกรางสี่คัน
แบ่งเป็นรถจักรหนึ่งคันรถโดยสารสามคันนะครับ
แล้วเร่งดำเนินการทั้งวันทั้งคืนนะครับคุณผู้ชมและชมพู่ครับ
คาดว่าจะสามารถเปิดบริการเดินรถได้ตามปกติภายในเย็นวันนี้
ตุลาคมไม่เกินหกโมงเย็นนะครับ
อันนี้คือความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่จังหวัดแพร่
ต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยฮะ
ไปดูกันหน่อยครับน้ำในแม่น้ำยมสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ไหลเชี่ยวกัดซะริมตลิ่งจนพังครับ

บ้านวังหินหมู่ที่หนึ่งครับตำบลปากแควร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
ชาวบ้านต้องรีบอบพยพแล้วก็ขนข้าวของสิ่งของมีค่าหนีน้ำกลางดึก
มาวางแนวขอบตลิ่งเพื่อชะลอความแรงของน้ำนี่นะฮะ
แต่ว่าด้วยความที่บ้านของชาวบ้านอยู่ต่ำกว่าถนนนะครับ
คาดว่ามวลน้ำอาจจะหลากทะลักเข้าท่วมเพิ่ม

มีผู้เท่าผู้แก่ผู้ป่วยเนี่ยนะฮะ

เจ้าหน้าที่นั้นเตรียมความพร้อมในการวางแผนอพยพผู้ประสบภัย
และตั้งศูนย์ให้ความช่วยเหลือประชาชน
สแตนบายอาหารน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือ
บรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อนชั่วคราวก่อนนะครับ

ให้ความช่วยเหลือกำลังเร่งบำบัดทุกข์
บำรุงสุขพี่น้องประชาชนในพื้นที่

ที่กำลังเจอกับปัญหาน้ำท่วมได้ในขณะนี้นะครับ

ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก

ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่รุ่ม
ให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ

คลื่นลมในทะเลด้วยเช่นเดียวกันครับ